เจอนางทีก็ดีใจใช่ไหมล่ะ อะไร หรือพอเจอทุกวันแม่ก็บ่นว่าโทรหาทำไมงั้นอย่างนี้
จริงโทรมาไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะ เวลานอนอะ โทรเช้ากัน อืม อะดู พี่หนุ่มก็ตื่นเช้า
ไปดูเรื่องของโควิดค่ะก่อนหน้านี้เราก็มีการรายงานกันอยู่เรื่อยบอกว่า
เดลตาคอนเนี่ยเป็นที่น่าจับตาแล้วเราก็กังวลกันว่าเอ๊ะในเมืองไทยเนี่ย
เราจะเจอสายพันธุ์ลูกผสมนี้หรือเปล่าปรากฏว่าเราเจอแล้วนะคะ
เดลตาคอนรายแรกของประเทศไทยแต่ต้องบอกว่าคนที่เป็นเนี่ยค่ะ
เขาเป็นจนรักษาหายแล้วแล้วก็ตรวจพบก็คืออาการเขาเนี่ยไม่ได้เป็นมากด้วยนะคะ
แพทย์สุภกิจศิริรักษ์ค่ะท่านก็มีการเปิดเผยข้อมูล
เรื่องของการตรวจเฝ้าระวังการติดตามการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ติดตามสายพันธุ์ที่น่ากังวลคือเอาง่ายง่ายเนี่ยตัวโอมิคอนเองโอ้โห
มันออกลูกออกหลานไปอีกไม่รู้กี่ร้อยสายพันธุ์ ใช่ค่ะออกมาเยอะมากจริง ถูกต้องไหม
แล้วทีนี้ถ้าแยกตามกลุ่มก็จะพบว่าส่วนใหญ่อะค่ะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในกลุ่มผู้ติดเชื้อในประเทศด้วยกันเอง
ก็คือเพิ่มจาก ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสามจุดเก้า แล้วก็ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ
ทีนี้จากการถอดรหัสพันธุกรรมแบบทั้งตัวเนี่ยของตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะอันนี้ถึงปัจจุบันเนี้ย
จำนวนรวมเนี่ยโอ้โหมากกว่า สี่ร้อยหกสิบแปด ราย

ใช่ นี่แหละค่ะแล้วก็มีการเพิ่มมากขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนถึงสี่เท่าตัวเลยทีเดียว
เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของเชื้อโอมิครอนสายพันธุกลายพันธุ์เป็นไปได้
ของการเพิ่มจำนวนการติดเชื้อก็คือเอาง่ายจะมาแทนที่สายพันธุ์เดิมเนี่ยแหละค่ะ

ก็คือหนึ่งคนที่เขามีการแบบว่าแยกออกมาตรวจนะคะ

โดยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
จากหลายประเทศบนฐานข้อมูลสากล
จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายด้วยกัน
โดยยังไม่พบสัญญาณความรุนแรงของเชื้อ

แต่ว่ามันจะทำให้มีการแพร่ระบาดที่แบบว่าเร็วขึ้น

เป็นรายแรกของประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย
หายเป็นปกติเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกไป
กี่วันเองน้องมาสิบวัน ถูกไหม

ไม่ถึงเดี๋ยวนี้เจ็ดวันอะ มันเหลือขีดเดียวแล้วอืม

บางคนห้าวันบางคนเจ็ดวันบางคนอาจจะนานกว่านั้น
ก็แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนด้วย
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ประเทศจีนค่ะ
ต้องบอกว่าเซี่ยงไฮดิสนีแลนด
ก็มีการออกแถลงข่าวขอโทษต่อผู้ที่เข้ามาใช้บริการ
ก่อนหน้านี้เรามีข่าวกันออกมาเรื่อย
บอกว่าที่ดิสนีแลนด์ที่เซี่ยงไฮโอมีการปิดไป

ปิดอีกเหมือนเดิมปิดทำการส่วนของสวนสนุกชั่วคราวค่ะ
หลังจากที่เพิ่งเปิดทำการได้เพียงแค่สี่วันเท่านั้น
เนื่องจากว่าการระบาดของโควิดสิบเก้ามันรุนแรงขึ้น
แต่ในส่วนของโรงแรมเซี่ยงไฮดิสนีแลนด์
ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ
ซึ่งนับว่าเป็นการปิดกิจการแบบการในโซนของบริการอันนี้

จากมาตรการคุมเข้มโควิดเป็นศูนย์ที่เข้มงวดของทางประเทศจีนเนี่ยแหละ

ใช่ก็อย่างที่บอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

ซึ่งบริษัทท่องเที่ยวในเซี่ยงไฮเขาก็บอกว่า
การสั่งปิดดิสนีแลนด์ครั้งนี้เนี่ยเป็นอีกครั้งที่กระทบต่อภาคการท่องเที่ยว

อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในเซี่ยงไฮเองยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ในระยะ

โดยเซี่ยงไฮดิสนีย์แลนด์นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลัก
ก็เรียกว่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเขาก็เดินทางไปจำนวนมากเพื่อจะไปเที่ยวที่นี่
แต่ทีนี้พอมันต้องมีการปิดบริการมาแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งวัน
ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สามสิบ มิถุนายน
ซึ่งก็มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงเมษาถึงพฤษภาเซี่ยงไฮ้เนี่ยค่ะ

ทั้งนี้ก็คือในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทางจีนเองก็ต้องเผชิญกับการชุมนุมประท้วงนโยบายเรื่องของการคุมโควิด

ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮเองหรือเมืองใหญ่อื่น

ให้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคระบาดลง
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมทวีความโกรธแค้นมากขึ้นนะคะ
หลังจากที่เราได้เล่าไปบอกว่ามีเกิดเหตุไฟไหม้อพาร์ทเมนต์
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบศพด้วยกัน
เนื่องจากว่ามันอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์

จริงตอนนี้ทางการจีนเองเขาก็มีการบอกว่า
โอเคเขาจะไม่ ผ่อนปลนลงมานิดนึง ผ่อนปลน
ก็คือในโซนที่จะมีการแบบว่าอย่างอพาร์ทเมนต์ที่มีการล็อกดาวน์

เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุสลดขึ้นอีก
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันแบบเป็นอพาร์ทเมนต์
จริงแล้วแต่วันนี้คุณหมอเขาออกมาพูดพอสมควร

เดมิครอนเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้คุณถามเนี่ย
เดลตาคอน เดลมิคอนเดลมิคอนนะ เดลมิคอนอัน ฮะ

วัดเขาออกมาอธิบายอย่างชัดเจนพอสมควรเขาว่าไอ้โควิด
กลุ่มนี้ติดง่ายติดง่ายจริงนะฮะแต่ไม่รุนแรง

คือประเด็นอยู่ที่ว่ายายาต้านทั้งหลายที่เรามีกันอยู่ตอนนี้
มันไม่ค่อยได้ผล มันไม่ค่อยได้ผลแล้ว
โดยที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ยาที่เรารักษาที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
จะมีผลสำหรับคนที่อายุสามสิบปีขึ้นไป
จนถึงห้าสิบอย่างคุณเกินแล้วนะฮะ
อย่างคุณเนี่ยเกินแล้วเขาสามสิบถึงห้าสิบปีอืม
ซึ่งคำถามคือวัคซีนล่ะวัคซีนที่เราฉีดกันอยู่เนี่ย
บอกว่าจะต้องไปบูธเข็มสี่เข็มห้าคุณหมอก็ออกมาพูดว่าไง
คุณหนุ่มรู้ไหม กำลังจะบอก นะไม่รู้ครับ เอาเชิญเลยครับ
คุณก็ต้องรู้ว่าสักนิดนึง ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่า เชิญครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เวอร์ชั่นเก่าเนี่ย ถ้าสมมุติเวอร์ชันเก่าเนี่ย
มันให้ผลการป้องกันเนี่ยถ้าสมมุติตอนนี้ที่เขาบอกมันการระบาดเนี่ย
มันป้องกันได้ไม่มากนะฮะแล้วก็ไม่นานเหมือนเดิมแล้วล่ะ
ที่บอกว่าฉีดวัคซีนไปมันจะอยู่ได้นานคิดผิดคิดใหม่
ก็ต้องรอเวอร์ชั่นใหม่ นะฮะ แต่ก็ไอการฉีดเนี่ย ค่ะ
อยู่ที่ความสมัครใจว่าพร้อมหรือเปล่าที่เราจะฉีดกันเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้สมมุติเราเริ่มมีอาการเรามีอาการปุ๊บ
อย่างแรกเลยอะ อย่าเพิ่งรอสองขีด ฟ้าทลายโจรอัดเข้าไปก่อน
ฟ้าทลายโจรเนี่ยอัดเข้าไปก่อน แล้วก็ดูเกี่ยวกับว่าภูมิคุ้มกันของตัวเองเนี่ย
มันพร้อมหรือเปล่าค่ะคือก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมแหละว่า
ควรรับฟ้าทลายโจรทันทีติดต่อกันห้าวันนะฮะสมมุติเรามีอาการแบบ
ยังไงอะโควิดอะอาการโควิดทั้งหลายอะที่เขาบอกมา หลังก็เป็นไข้
มีความแบบหนาวเย็นให้คุณรับฟ้าทลายโจรติดต่อกันไปก่อนห้าวัน
เนาะแล้วก็ ฟ้าทลายโจรเนี่ยจะออกฤทธิ์ช้าแต่ออกฤทธิ์ในหลากหลายกลไก
ซึ่งเขาบอกเลยว่า ยาสมัยใหม่เนี่ย ทุกวันนี้อาจจะสู้ฟ้าทลายโจรไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืมแต่ก็แล้วแต่คนจริงๆเนาะเพราะว่าอย่างบางทีเวลาเราต้องการที่จะแบบ
ได้ยา ต่างในการรักษาโควิดจริงเจอแจกจบก็คือไปตามร้านขายยาได้ถูกไหมคะ
แต่ก็ต้องมีแบบว่าใบสั่งจากแพทย์มาอีกอย่างนี้

มีตำแหน่งเพิ่มเติมเข้ามาจากที่ขาดหายไป

ค่ะแต่งตั้งขึ้น มาเลยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนัก นายก ประจำ สำนัก นายก
แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังว่าก่อนก่อนหน้านี้ประชาธิปัตย์เขาก็ไปทวงถามนายก
ในที่สุดวันนี้ก็ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้นายกไม่ตอบเรื่องการเมืองเลย
ไม่ตอบเลยว่าจะเป็นการย้ายพักเมื่อวานคุณสุชาติชมกลิ่นเขาก็ย้ายพักไปแล้ว
นะวันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะนะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเขาได้พูดคุยกับคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ระหว่างเดินกลับไปยังตึกไทยคู่ฟ้าโดยระหว่างทางอะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าปรับรัฐมนตรีในช่วงนี้
แสดงว่าจะอยู่ครบเทอมใช่ไหม จะอยู่ครบเทอมใช่ไหม
โดยในระหว่างที่ผู้สื่อข่าวถามว่าหากปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงนี้
แสดงว่าจะอยู่ครบเทอมเขาบอกว่าจะทำงานให้เต็มที่เลยใช่ไหม
พลเอกประยุทธ์หันมาตอบว่าก็เต็มที่อยู่แล้วนะจ๊ะ อืม
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยมีปัญหาตรงไหนล่ะ
แล้วเมื่อถามย้ำว่าจะอยู่ครบวาระเลยใช่ไหมนายกก็บอกว่าเอาละ
คือถ้าจะอยู่ครบวาระเนี่ยก็ประมาณต้นปีหน้าไตรมาสแรก
นั่นคือครบนายกครบครบวาระนะฮะของนายกเนี่ย
นายกบอกก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั่นแหละนะแต่ก็มีคำว่านะจ๊ะนะ
ครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะจ๊ะเมื่อถามว่าสสกำลังรออยู่ว่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไปทางไหน นายกก็ตอบรอไปก่อนแล้วกัน
ว่าเอาง่ายว่าตอนนี้นายกจะไปอยู่พักไหน
เพราะก็จะมีสอสอส่วนหนึ่งที่จะไปกับนายกประยุทธ์นะครับ
วันนี้พลเอกประวิตรวงสุวรรณเนี่ยเขาได้นั่งรถก๊อฟมาพร้อมกับนายชัยวุฒิ
นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
แล้วก็รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยเพื่อเตรียมเดินทางกลับเนี่ยนะฮะ
เมื่อเจอนักข่าวปุ๊บ ฟังเสียงสักนิดนึง ไม่มีนะ
พลเอกประวิทย์เนี่ยกล่าวว่ามาดูเมืองอัจฉริยะ
เป็นนโยบายที่ทำเพื่อความ เหลื่อมล้ำนะ วันนี้ได้คุย เรื่อง ท่านรองคะ
เรื่องในพรรคพลังประชารัฐนี่คือ
เห็นบอกว่าท่านนิพิษจะย้ายมาอยู่พลังประชารัฐ

ไม่เครียดใช่ไหมคะ
แต่ว่าบิ๊กตู่จะไปอยู่อีกพักนึงแล้วก็อย่างที่ยอมรับ
ตอนนี้กระแสทางภาคใต้เนี่ย เขาเชียร์บิ๊กตู่เป็นนายกต่อเยอะเหมือนกัน นะฮะ
แล้วก็ยังมีแบบอย่าลืมว่า เอฟ ซี ลุงตู่ก็ยังเยอะใช่ไหมล่ะ
เขาบอกว่าลุงตู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยล่ะที่แบบน่าจับตามอง
พลเอกประวิทย์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามฮะถึงกระแสนายนิพิษอินทรสมบัติเนี่ย
รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยจะย้ายมาพรรคพลังประชารัฐ

มันจะทำให้เสียงของภาคใต้เนี่ยดีขึ้นใช่ไหม
รวมถึงกรณีสอสอใต้เนี่ยชูกลยุทธ์หาเสียง

นั่น นี่ไง ยังไง ได้เหรอแม่ รักตู่แต่อยู่กับป้อม
อย่าลืมว่าพลังประชารัฐก็มีภาคใต้เยอะนะ
หมายความว่าถ้าเกิดเขานี่เขาก็ยังรักลุงตู่อยู่
รักลุงตู่ แต่อยู่กับป้อม แต่ต้องอยู่กับลุง

แต่เมื่อกี้นักข่าวพยายามถามเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
น้อยใจหรือเปล่ายิ้มหน่อยค่ะท่านลองยิ้มหน่อยค่ะ
นะเขาก็หันมายิ้มแต่ก็ถามการเมืองปุ๊บก็บอกแม่วันนี้มาดูเมืองอัจฉริยะ
เมืองอัจฉริยะเนี่ยเป็นนโยบายที่ทำให้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลจะพยายามทำให้ที่สุดคือไม่ตอบอะ
คือไม่ตอบเลยนายกก็ไม่ค่อยตอบอะไรเกี่ยวกับการเมืองช่วงนี้

ก็ต้องจับตามองแต่วันนี้ก็เหมือนกับการตอบไกลเหมือนกันนะ

สิ่งหนึ่งที่พิงกี้เขาให้การต่อสารคือเขาเป็นผู้เสียหาย
คือเขาก็เป็นผู้ลงทุนเหมือนกันแล้วสิ่งหนึ่งที่พิงกี้เนี่ย
เขาบอกโอเคละชื่อเขาไปมีชื่ออยู่ในบริษัทครับ
แต่ปรากฏเขาไม่ได้ไปข้องเกี่ยวไม่ได้ไปบริหารอืม
คือไม่ได้มีความกล้องเกี่ยวเขาก็ได้เงินจากการปันผลจาก
แต่หลังเขาเป็นผู้เสียหายเขาก็ไม่ได้เงินแรกเขาก็ได้แหละ
ปรากฏเขายืนยันว่าหนึ่งไม่เคยไปชักชวนใครตัวพิงกี้นะ

ล่าสุดครับทนายความเขาได้ยื่นคำร้องต่อสารอาญา

พิงกี้หรือสาวิกาชัยเดชจำเลยที่เจ็ด
โดยทนายความเนี่ยยื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์เป็นแคชเชียร์เช็คเนี่ย
ล้านบาท ให้สารพิจารณา
ล่าสุดครับหลังจบข่าวใส่ไข่นี่แหละ
สารพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาต
ให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่เจ็ดนะฮะ
ตีราคาประกันห้าล้านบาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขคือเอาละพิงกี้เนี่ย
จะต้องห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
แล้วก็ห้ามเปลี่ยนถิ่นที่อยู่

และที่สำคัญเนี่ยก็ต้องมารายงานตัวต่อสารเนี่ย
ทุกเดือนจนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลง

คือณวันนี้สารจะปล่อยตัว
มีทนายความไปรอรับที่หน้าทันทะสถานหญิงเนี่ย

เพราะฉะนั้นพิงกี้ก็จะออกมาสู้คดีต่อ
อืมเนี่ยนะครับแต่ทีนี้ทางแม่กับพี่ชาย

เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าอย่างละครของตาย
พลเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนางเอกไปแล้ว
เปลี่ยนไปแล้วแต่ก็คือละครของตอนนี้ของพี่ชอตเนี่ย

หลายอย่างที่ ผลงานเยอะเลยค่ะ

ปัญหาอะไรน่าจะรับงานได้เพียงแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องของ
ตามคดีอีกว่าจะเป็นยังไงต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ย
อยู่ที่ว่าทางผู้จัดจะจะจะ พร้อม จะพร้อมที่จะเอามาเล่นหรือเปล่า จะต่อ ไหมจะ

ถ้าเกิดมันต่อไปมันมีมีประเด็นอะไรเกิดขึ้น
หรือ คดียังไม่สิ้นสุด มันยังไม่สิ้นสุด
มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็อาจจะแบบเอ๊ะมันก็

อะไรอย่างเงี้ก็ต้องแล้วแต่ในมุมมองเขาด้วย
แต่สมมุติเขามานั่งขายของตามรายการอย่างนี้

ไม่น่ามีปัญหาคือไม่ได้มีข้อบ่งชี้ว่าจะต้องแบบห้ามออกเลย
แต่ถ้าเกิดเป็นงานสั้นก็น่าจะได้
ก็จะมาขายของตามรายกงรายการอย่างนี้น่าจะได้อยู่

กรณีของพ่อแค้นแทนลูกนะฮะ
ว่าถูกไล่ออกบุกไปต่อยหน้าหัวหน้าของลูกเลยเนี่ย

จากมีกรณีที่การเผยแพร่คลิปภาพกล้องวงจรปิดของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
บุกไปทำร้ายร่างกายของหัวหน้าหญิงภายในบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เนื่องจากไม่พอใจที่ให้หญิงรายนี้เนี่ยนะครับ
ไล่ลูกสาวออกจากทำงานนะครับ

ถังถึงเข้ามาเสร็จปุ๊บยืนชี้หน้าด่าผู้เสียหาย
ผู้เสียหายก็ยกโทรศัพท์ไม่รู้โทรหาใครเหมือนกัน

เย็นเอ้ยก็เคลียร์กันอยู่ เนี่ยฮะ ดูเหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นนะ
แต่พอผู้เสียหายเนี่ยฮะเดินออกมาแบบนี้ เหมือนกับ ดูเลยครับ
มีชายคนหนึ่งมาแบบนี้ครับ แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคุณผู้ชมครับ
เดินขึ้นมาถึงตัวยืนเท้าสะเอวแล้วตบซะอย่างนี้คุณผู้ชมครับ
สองทีฮะเนี่ยมีการกระชากยื้อยุดกันนะครับจนเสื้อผู้ชายนั้นขาด
หลังจากนั้นก็มีการเข้ามาเนี่ยครับเห็นไหมฮะหยุมหัวแล้วพยายามเอาไม้ฟาดกัน
เนี่ยฮะนี่ฮะยืนถือไม้มาแล้วแล้วแล้วจะฟาดนะครับเนี่ยฮะ
ผู้เสียหายก็ถอยเข้ามานะครับ เนี่ยครับแล้วก็ไม่ยอมนะฮะ
ผู้เสียหายก็สู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นเหตุที่เกิดขึ้นแล้วเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณผู้ชมครับ นี่ดูไม้สิฮะ เหมือนกับเป็นเหล็กด้วยนะนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไม้นะเป็นเหล็กนะเหมือนเป็นเหล็กเหมือนกับเอาไว้ตัดอะไรสักอย่าง
ว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีแบบไอ้ตัวตัวไอ้ตัวสับไว้ตัดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ
เนี่ยฮะ คือทางฝั่งของผู้ก่อเหตุยังขู่เลยว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงเลยนะ
อ่าแล้วที่สำคัญเขาบอกเลยบอกว่าไม่มีใครทำอะไรกูได้หรอก
เพราะกูเนี่ยเป็นลูกหลานของผู้ใหญ่บ้านว่าอย่างนั้นครับ
ล่าสุดเรื่องนี้นะครับภูมิกับการสพพระแสงนะฮะ
พันธุรกิจเอกพรณรงค์ การออนชัย นะฮะ ท่านก็ออกมาเปิดเผยครับ
บอกว่าทางตำรวจเองเนี่ยได้รับแจ้งความแล้วนะครับที่สภพระแสง
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทางพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มารับทราบข้อกล่าวหานะครับเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่นะฮะเพื่อจะมามอบตัวนะครับ
มีบุคคลเนี่ยมาต่อว่าต่อขานหญิงสาวภายในร้านแห่งนี้ครับ
มีการลงมือลงไม้กัน ระบุข้อความเลยบอกว่าบุกรุกเข้ามาตบตีทำร้ายแบบนี้
บริเวณบ้านหน้าบ้านใช่ไหมแก้ปัญหาด้วยสติไม่ได้หรือไง
ใช้ความรุนแรงมันได้อะไร โดนทำร้ายร่างกายจากพ่อของพนักงานที่โดนบริษัทไล่ออกค่ะ
สรุปง่ายก็คือทางฝั่งของคนถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะ
คือไล่พนักงานหญิงคนหนึ่งออกแล้วพ่อเขาไม่พอใจ
ก็ยกพวกมาเนี่ยแล้วมาอารวาสอืมคือมาถึงเนี่ยนะฮะ
ชกที่ใบหน้านะครับสี่คนรุมหนึ่งนะฮะโดยขู่ด้วยจะปืนมายิง
ทางฝั่งผู้เสียหายบอกอยากให้เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะฮะ
เนี่ยครับซึ่งผู้หญิงผมทองซึ่งเป็นพนักงานในบริษัทเนี่ย
ชักมีดจะแทงด้วยนะฮะไปไหนลองดูดิลองดูลองดูลองดู
คลิปอีกทีดิ อ่า ลองดูนะเนี่ยนะ อ่านี่นี่นี่นี่
คนนี้คนนี้คนนี้ผมทองที่พูดนี่นี่นี่นี่อ้าวอ้าวอ้าวนี่เดี๋ยว

ฉันมีมีดเห็นไหมนี่นี่นี่ เห็นไหมพกมาแล้วเห็นไหม มีมีดมีมีด
อืม นี่นะฮะ อันนี้คือมีดใช่ไหม มีดนะฮะเพราะก่อนหน้านี้มันเคยมี
กรณีที่ คลองเตย นะครับมีเหตุที่ไป เนี่ยเหมือนกับเปิดเอวอย่างนี้
กันแล้วคนบอกว่านี่มันปืนนี่ว่ะพกอยู่เขาบอกไม่ใช่
โทรศัพท์มือถือ เออเอาจริงจริงแต่อันนี้คือมีดเนี่ย โอ้โห
อันนี้คือมีดนะด้ามมีดอยู่เนี่ยนะฮะเหตุทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ไปเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมนะครับที่อำเภอพระแสงสุราชนะฮะ
ส่วนผู้ชายที่ไปต่อยทางฝั่งของผู้เสียหายนี่ก็คือ เป็นพ่อ
เป็นพ่อของทางฝั่งผู้หญิงที่ถูกไล่ออกเนี่ยแหละฮะ อ่า ค่ะ อืม
ฟังเสียงทางผู้เสียหายหน่อยครับไป ไล่น้องออกอะเพราะว่าน้องอะทุจริต
ค่ะ น้องกับแฟนอะทุจริตค่ะแล้วก็ หนูอะก็เลยทักไปหาน้องว่า
น้องเอาโน้ตบุ๊กมาคืนหน่อยพอดีพี่ต้องใช้ทำงานพอ
เสร็จเขาก็บอกว่าได้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวให้พ่อเอาคืนไปให้
ไม่ได้พูดคุยค่ะแต่มองหน้าแบบเหมือนจะมีเรื่องกันอีก
แฟนก็เลยบอกว่าเอองั้นกลับบ้านดีกว่าเพราะว่าอยู่ก็ไม่มีความปลอดภัย
ไม่มีใครแบบรับผิดชอบความปลอดภัยให้เราได้ นะเขาบอกว่าอยู่ก็ไม่มี
รับผิดชอบความปลอดภัยให้เราได้ อืมมันทุกอย่างทุกที่อะเนาะอืม
ตอนนี้เนอะ ผู้เสียหายเขาก็บอกว่าแบบด้วยความที่เขามีปัญหาก็เลยต้อง
ให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยเนอะอืมนะโอ้โหดูนะมันบุกเข้ามาถึงในบ้าน
บุกลุกด้วยนะน่ะ เอามีดเข้ามาแล้วพ่อก็มายืน เอามีดเข้ามาเลยอะ
โอ้โหไม่ต้องพูดเลยแบบตบแล้วแบบดูสิฮะ ก็คือโดนเอาออกจากงาน
เออเขาว่าออกจากงาน อ้าวไปดูกรณีของเด็กชายวัยสองขวบ อืม
หายตัวลึกลับ ใช่ค่ะจริงๆต้องบอกว่ากรณีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ก็คือวันจันทร์ช่วงประมาณสักสี่
โมงเย็นนะคะที่หมู่บ้านดอยช้างตะมนต์วาเวียอำเภอแม่สรวย
อาเว เด็กชายชนาทิพย์เชอหมื่อนะคะก็คือหายตัวออกไปจากบ้าน อาเว
ก็คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะพ่อกับแม่เขาเนี่ยมีการออกไป ทำงาน
ก็คือเก็บกาแฟในพื้นที่ของหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็ฝาก ตัวน้องอเวทเนี่ยให้อยู่กับคุณยาย
คุณยายเขาก็ บอกว่าเนี่ยออกไปรับ พี่ชายของอเวกสองคนที่โรงเรียน
ซึ่งห่างจากบ้านไปประมาณแบบสามร้อยเมตรเท่านั้นนะคะสิบนาที
กลับมาอีกทีนึงปรากฏว่าอาเวหายตัวไปค่ะ ตัวยายเองเขาก็ไม่รู้ทีแรกว่าน้องเนี่ยหายไปไหน
ทางคนในหมู่บ้านชาวบ้านต่างนานาเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็คือแบบติดตาม
ไปตามหากันมาตลอดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดช่วงเย็นน่ะตลอดเลยค่ะ
เมื่อวานยี่สิบเก้า จนวันนี้ค่ะวันที่สามสิบ ปรากฏว่า มีเจ้าหน้าที่นะคะ
ไปพบร่าง ของน้องอาเวเนี่ยค่ะช่วงเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ที่ร่องน้ำที่อยู่ด้านหลังของบ้านนะคะคือถ้าสมมติบ้านเนี่ย
ถ้าถ้าคุณผู้ชมเห็นก็คือบ้านเขาจะเป็นลักษณะสองชั้นด้านข้างของบ้านเนี่ย
ถ้ามองลงมาก็จะเห็นเป็นเหมือนแบบเนี่ยเป็นทาน้ำเป็นร่องน้ำแบบเนี้ย
คือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาก็เดินเข้าไปดูในพื้นที่คือจริงจริงจุดเนี้ยมีคนไปดูแล้วนะคะ
แต่ทีแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่เห็น เพราะว่าอาจจะเป็นจุดที่น้ำเนี่ยมันต่างระดับ
แล้วก็มันจะมีน้ำที่ไหลลงมาอย่างเงี้ยค่ะปิดร่างน้องเอาไว้ปรากฏเขาไปดูแถวราวตากผ้า
พอเห็นราวตากผ้าเสร็จมองลงมาที่ร่องน้ำอันนี้ เห็นเหมือนมีชุด มีเสื้อหรืออะไรอย่างนี้อยู่ในน้ำค่ะ
ก็เลยบอกว่าให้ลงไปดูซิด้านล่างปรากฏลงไปพบน้องอยู่ด้านล่างจริงค่ะ
ตัวทั้งคุณยายเองคุณแม่เองร้องไห้กันมาแบบ อืมน่าสงสาร ไม่คิด ว่าจะพบในลักษณะที่เป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คือพบศพอยู่ใกล้กับบ้านของตัวเองแล้ว ผ่านไปสองวันเขาก็รอปาฏิหาริย์ทุกคนรอไม่อยากจะแบบว่าให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
เพราะว่าทีแรกเอง ก็คือ คาดการณ์ทีแรกเหมือนแบบเอ๊ะมีใครลักพาตัวไปหรือเปล่าหรือ หายไปไหนเกิดอุบัติเหตุอะไรก็คือมีการตั้งข้อสังเกตหลายๆอย่างค่ะ เนี่ย เนี่ย
ปรากฏพบเป็นร่างอยู่ด้านข้างบ้านตรงนี้เลยคือที่สำคัญเนี่ยต้อง
การพลาดพลั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แล้วเราพบเห็นเรื่องราวแบบนี้หลายครั้ง

เพราะฉะนั้นต้องระวังนะฮะดูแลอย่างใกล้ชิดจริงนะครับ
เพราะอันนี้เหมือนแบบเห็นเล่นกับน้องหมาอยู่ลูกหมาอยู่
ยายก็เลยไปเออแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรเดินไปรับหลานอีกสองคน

มีพี่ชายเขาอีกสองคนก็คือเดินไปรับพอไปรับกลับมาอีกทีหาน้องไม่เจอแล้ว
เร็วมากเด็กนี่เร็วมากอืมสงสารมากเลย เนี่ยค่ะ

ไม่น่าเลย แล้วแม่ร้องไห้เหมือนแบบ ใจสลายอะ ใช่
ตอนนี้เขาก็ต้องมีการนำร่างไปชนะสูตร อีกครั้งหนึ่งเรื่องของสาเหตุนะคะการเสียชีวิต

วันนี้เป็นข่าวเหลือเกินเนื่องจากคนตกงานกันเยอะเขาบอกแม่น่าไปสมัครจริง

เงินเดือนหลักหมื่นรับสมัครเด็กวัด เกิดขึ้นที่ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ
โพสต์นี้ ประกาศรับสมัครลูกศิษย์วัดคุณสมบัติเนี่ยนะ ขับรถเป็น นี่ ขับรถเป็น มีความรับผิดชอบอัธยาศัยดีขับรถได้ดูแลรถ
มีความรู้เรื่องรถเบื้องต้นนะแล้วก็มีมารยาทมีพฤติกรรมหรือมีความประพฤติหากมีความสามารถเรื่องการถ่ายรูปต้องถ่ายรูปได้หรือคอมพิวเตอร์จะพิจารณาเป็นพิเศษโอ้โหเป็นเด็กวัดมีการสวัสดิการด้วย๑ห้องพักฟรีสองมีอาหารฟรีนะฮะสามรับเงินพิเศษจากการออกงานอืมจากการออกงานอะไรวะแล้วก็
เงินเดือนเนี่ย อ๋อเวลากิจนิมนต์ก็จะมีแบบ ก็รับกิจนิมนต์ไงแม่ เออ
เหมือนกับเงินพิเศษ ไปถ่ายรูปให้

ตามความขยันแล้วก็สามารถสนใจเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่นั่นเลย
วัดอาคมสิทธาพรอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นะครับปรากฏว่าโอ้โหตายมีคนไปสมัครจริงจริง
ต้องมีแน่นอน เลยล่ะ มีคนไปสมัครจริงเพราะสวัสดิการนี้ค่อนข้างจะดีนะ
มีห้องพักมีอาหารให้กินสามมื้อแล้วก็เรียกได้ว่า
มีค่าล่วงเวลาเวลาแล้วแต่งงาน มีเงินเดือนให้ด้วย มีเงินเดือน
นะฮะเขาก็เลยไปถามถามอ้าวทุกวันนี้เด็กวัดก็โพสต์รับสมัครกันอย่างนี้เลยเหรอ
ต้องการกระแสหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้ต้องการกระแส
ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเกือบจะเป็นวัดร้างแต่ทางเจ้าคณะอำเภอเนี่ย
มอบหมายให้ตนมาดูแลวัดเพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่
ซึ่งวัดเนี้ยฮะมีพระแค่สองรูป นี่คือไทยรัฐการละครใช่ไหม เห็นไหม
และตนเนี่ยได้ไปนิมนต์สามเณรจากวัดโสธรมาจำพรรษาอีกสามรูปแต่เนื่องจากสามเณรเนี่ย
ไว้เรียนหนังสือไงเพราะถ้าอย่างนั้นน่ะอย่างที่บอกตอนนี้วัดเยอะ
แต่ไม่มีพระเขาก็เลยไปนิมนต์สามเณรอะ
ซึ่งวัดหลวงพ่อโสธรจะมีเนรเรียนหนังสืออยู่เยอะ
ก็เลยนิมนต์เนรเนี่ยให้มาจำพรรษาที่วัดนี้นะครับ
ส่วนประเด็นที่ต้องการเด็กวัดนั้นน่ะ
เพื่อที่จะนำมาขับรถแล้วก็ร่วมพัฒนาวัดในการก่อสร้างต่าง
โดยงานที่เหลือเนี่ยก็ต้องใช้บุคลากรในการดำเนินการนี่แหละ

เพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนมีภาระมีครอบครัว
ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่มีค่าใช้จ่าย
เป็นน้ำใจจากทาง วัดใหญ่นะเนี่ยแต่ยังสร้างไม่เสร็จ
ส่วนกระแสตอบรับที่มีอยู่ในโซเชียลตอนนี้
ก็อาตมาดูแล้วเองก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร ก็มีแนวคิดของผู้คนต่างๆ
แต่แนวคิดเหล่านั้นเป็นของผู้คนทั้งหลายอาตมาไม่สามารถไป บอกเขาได้ทุกๆคนว่าสิ่งที่เขาคิด อยู่นั้นเนี่ยถูกหรือผิด
แต่สิ่งที่อัตมาทำเนี่ยเพียงเพื่อหวังว่าอยากจะพัฒนาวัดแห่งนี้ขึ้นมา
อืม ก็คืออย่างที่บอกอยากจะพัฒนาวัดแห่งนี้ขึ้นมาเท่านั้นแหละอย่างที่บอกวัดเนี่ยเกิดเป็นวัดร้างแล้ว
แล้วจริงแล้วเด็กสมัยเนี้ย เด็กวัดเนี่ยแทบจะไม่มีแล้ว เนาะ ก็เลยบอกว่า อืม
เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแบบว่าเด็กวัดนะเนอะที่เขาอยู่กับตกกับวัดเนี่ยก็แบบอาจจะเป็นเด็กที่แบบว่าบางทีมาจากต่างจังหวัดไม่มีบ้านอยู่
ใช่ไหมแล้วก็จะมาอาศัยอยู่ที่วัด เอ่อ บางทีก็มาเรียนหนังสือ แต่ ก็อันเนี้ย อืม
แต่เข้าใจว่าจากบางน้ำเปรี้ยวไปหลวงพ่อวัดหลวงพ่อโสธรก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ทุกวันแล้วแต่ไม่รู้ว่าวัดนี้อยู่ในแบบว่า ข้างในอีกหรือเปล่าก็เป็นชั่วโมง
ก็คือไปนิมนต์เนรน้อยอะจากวัดหลวงพ่อโสธรวัดหลวงพ่อโสธรจะมีเนรเยอะๆใช่ไหมเพราะเขามีโรงเรียน เด็กๆเขาจะไปเรียนหนังสือกันก็ไปนิมนต์เนรอะมาอยู่ที่วัดนี้แล้วทุกๆเช้าเนรเขาก็เหมือนเด็กอะเขาก็ไปเรียนหนังสือ

วาสขับรถเองก็ใช่เรื่อง เดี๋ยวก็จะด่าอีกชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าที่ทางวัดเนี่ยได้เปิดรับลูกศิษย์เนื่องจากทางวัดเนี่ยไม่มีลูกศิษย์ เมื่อพระที่วัดเนี่ยออกกิจนิมนต์ก็หนึ่งแล้วไม่มีคนขับรถโดยปกติเนี่ยวัดจะมีแค่พระสองรูปสามเณรซึ่งตนและชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเข้าใจว่าทาง
วัดเนี่ยคือปกติเขาต้องไปดูเสียงซาวเสียงจากชาวบ้านรอบๆว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรเขาเขา
ใจเข้าใจเลย พักสักครู่พักสักครู่เดี๋ยว

ฟินสองหก เนาะ โอเค รีบไปซื้อรีบไปซื้อเดี๋ยวจะไปแจกแล้วมา รีบไปซื้อ ช่วยขาย เลย ฮะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

ที่ว่าไปเจอมาแล้วก็มีสาร
วันที่หนึ่งอะเมื่อวานนี้คนแน่นไปหมดประหนึ่งแบบว่า

คุณมีคุณมีคุณมีสคริปต์อยู่คุณลองอ่านดูสิ ฉันไม่

แห่ขอ เลขเด็ดโบสถ์เก่า เลขเด็ด

เล่าบอกมีผีเนี่ยใส่ชุดไทยมา

ไปพบวัดที่ถูกทิ้งล้างมานานในพื้นที่

ที่ศรีมหาโพธิที่ประจินบุรี อืม

โดยเชื่อว่าสร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่สี่
ซึ่งเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันทำการบูรณะโบสถ์มาตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปัจจุบัน
โดยลักษณะบทเก่าก่อนเนี่ยนะฮะก็จะมีการบุรณะนั้นเนี่ย
ก็จะมีหลังคาเนี่ยนะผุพังลงมา ก็รวมถึงมีคานโบสถ์เนี่ยหักลงมาหนึ่งท่อน
จากการบุรณะยังไม่พบวัตถุโบราณไม่ว่าจะเป็นพระที่แกะสลักจากไม้
มีทองคำมีพระทองเหลืองอีกจำนวนนึงนะครับ
แต่ที่สร้างความแปลกประหลาดใจเหลือเกินสำหรับผู้พบเห็น
ก็คือคานของโบสถ์ที่เป็นไม้ตะเคียนสามท่อนมีน้ำซึมซึมซึมออกมาเนี่ยนะฮะ

น้ำมันตกตะเคียน เขาว่าอย่างนั้นไม่ใช่
น้ำมันเขาเรียกว่าเสาตกน้ำมัน นี่นี่ น้ำมันตกน้ำมันไงก็น้ำมันตะเคียน
นี่ส่วนอีกหนึ่งท่อนนั้นเป็นไม้ใหม่
เนื่องจากคานโบสถ์เนี่ยอีกหนึ่งท่อนเนี่ยหักลงนะฮะ
ทางวัดก็เลยได้มีการนำไปติดตั้งไว้ที่หน้าศาลข้างวัด
คือตอนแรกเขาบอกว่าถูไปถูมาเขาบอกเขาได้ตัวเลขสมใจนะ เขาบอกมีเลขเนี่ยออกมาเขาบอกมีคนเนี่ยถูกหลายงวดเหลือเกิน เลขอะไร
ส่วนไอ้เรื่องลี้ลับนั้น ก็จะมีคนที่ถูกผีหลอกนะ เออ อืม
บอกมีผีเนี่ยใส่ชุดไทยเดินไปเดินมาในขณะที่ผู้ตนเองเนี่ย
กำลังขูดขอหวยอยู่ใต้ต้นพิกุลบางทีก็ตกใจเหมือนกันเหมือนอะ
ขูดขูดอยู่ปุ๊บเอาหันไปอ้าวใครใส่ชุดไทยเดินอยู่ เออนี่นี่ว่าอย่างนี้นี่นี่
เห็นไหมนี่มีน้ำมันตกเห็นไหมล่ะ นี่นะเราต้องสาธุใช่ไหม

นี่นี่นี่นี่ นี่
ถูกกันนะคะนี่เขาบอกไง เห็นไหมล่ะนี่

นี่แค่เธอเนี่ยน้ำมันเสาเสาตกตะเคียนป่ะ

เออนี่เห็นไหม

ฉันเห็นตาม ก็เดี๋ยวนี้ก็เห็นเขาก็สาธุกันใหญ่เลย

เลขอะไรอะ ดูไม่ออก ดูไม่ออก
มีคนถามอยู่บอกว่าพี่มีของพี่ไหม

เดี๋ยวพี่จะได้เล่าต่อไปไงเผื่อมีเลขจากพี่

เขาว่ามีการจัดพื้นที่บริเวณหลังเมน

ฝังศพทารกที่ตายเนี่ย

หนุ่ม ทำไม
คุณอ่านให้ผมตกใจเองผมก็ตกใจ

จริงป่ะ ใช่แล้วก็แม่ก็ได้ตามแม่กลับบ้านไง

กลัวแต่ว่ากลัวแต่ว่านางตะเคียนจะออกจากต้นไปเลย

ซึ่ง ปรากฏความเชื่อโบราณเนี่ย
เขาบอกว่าทารกเนี่ยที่ยังไม่มีฟันเนี่ย
คือแบบว่าอยู่ดีทารกที่เกิดใหม่ที่ยังไม่มีฟันเนี่ย

เพราะว่าจะมีแรงแค้นเนี่ยจะกลับมาทำร้ายพ่อแม่
อันนี้คือเรื่องเรื่องเล่าเขาว่าอย่างนั้นนี่

แล้วยังไง

เขาเปิดเผยว่าความเชื่อคนโบร่ำโบราณเนี่ย
นิพนธ์เนี่ยนะ เออเออ แล้วไง เออ นิพนธ์นี่นะ เนื่องจากเด็กน้อย
เด็กโบราณเนี่ยแบบว่าเหมือนแบบว่ามีแรงอาฆาตว่าแบบว่าเขาตายแล้ว
ว่าฟันต้องฟันยังไม่ขึ้นด้วยนะก็เลยไปปรึกษากับเจ้าอาวาสว่า
วัดเนี้ยแหละท่านบอกว่าแม่สงสารเด็กจังเลยจึงอนุญาตเนี่ย
ให้นำศพเด็กทารกเนี่ยมาฝังที่บริเวณด้านหลังของเมนวัด
แรกแรกก็มาหนึ่งสองคนนะฮะหนึ่งถึงสองคน ผีเหรอ
ทารกศพศพ ทารก ทุกวันนี้สิบสี่ศพ อ๋อโอ เคโอเคเออเออแล้วไง
นี่มานี่เรียงกันอย่างนี้นะ เรียงกันดูดิเป็นตับเลยนะ อืม
เหมือนฝาท่อเลยเนี้ย ใช่ดูดิเยอะมากเลยดูดิ เธอตื่นเต้น อืม
ก็เขาบอกไงสิบสี่ศพตอนเนี้ย นะแล้วก็บางคนเนี่ยขับรถผ่านเนี่ย
หลังวัดเวลาก็จะเห็นเด็กหลายคนเล่นกัน โอ้ยชื่อจริงๆว่าหลายคนจริง
หลายคนก็ว่าอย่างนั้นก็เลยสงสัยว่าแม่ทำไมวัดนี้
เลี้ยงเด็กไว้เยอะจังเลย เธออย่าไปอ่านนะเดี๋ยวเขาตาม นี่คุณอ่านชื่อ
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมไม่ลืมไปเห็นพอดีเลยว่าชื่ออะไรไอ้กล้องก็ จับจับให้คุณผู้ชมก็อ่านหน่อยไป
ชื่ออ่านเองไปเอออ่านเองเอาอ่านเอง ไม่เอ็น อะเธอก็มองเห็นเนี่ย
ผมไม่เห็นผมก้มหน้าผมไม่อยากดูเออใครเห็นขอให้สาธุนะ อ่า
ผมผมไม่ดูนะผมกลัว อะไร สาธุบอกว่าดีแล้ว หนุ่ม เรื่องอื่นที่มันน่ากลัวในชีวิตเธอเนี่ย
มันมีเยอะกว่าเจอหลุมศพเด็กน้อยที่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเธอ
แหมเธอมากลัว ไม่รู้แต่คนที่ทางบ้านเขาดูเขาอ่านชื่อไปแล้ว เออเออ
เธอนี่มันอำมหิตผิดมนุษย์มานานเนาะ
เรื่องของโชคของลาบเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คนต่างอำเภอเนี่ยนะส่วนใหญ่เขาไม่รู้จักวัดวังเคียนหรอก
แต่เด็กไปเข้าฝันเขาเถอะบอกนี่หนูอยู่ที่นี่หนูอยู่ที่นี่
อยากกินนู่นอยากกินนี่พอเขานำของกินมาให้เด็กๆกินอะ
ก็ปรากฏเด็กน้อยก็ให้โชคให้ลาบ ถูกหวยกันใหญ่เลย
บางคนเนี่ยถูกสามตัวตรงเลยเขาว่าอย่างนั้น
ถูกกันเนี่ยไม่ใช่งวดสองงวดนะติดต่อกันสี่งวดติด
ตายแล้วอืม ล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกแหมทุกวันนี้ เออ
ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมจุดทูปกันสักนิด แล้วยัง นี่เป็นแพ็กเกจเลยแม่
จุดธูปให้เลขออกมาจากทูบใช่ไหม เจ็บเด็กเด็ก
เด็กก็ให้มาสามห้าหนึ่ง นี่ไง สี่หกเก้า แล้วก็สองเก้าสาม เด็กๆให้มา นั่นไง สี่หกเก้า อืม
ซื้อลอตเตอรี่นะนี่นี่นี่ลูกปิงปองเห็นไหมล่ะ อ๋อจับลูกปิงปองด้วย จับลูกปิงปองต่อหน้าหลุมศพเด็ก
นี่เห็นไหมล่ะเออลูกปิงปองเห็นไหมล่ะ มาอย่างนี้เลยนะ
แต่จุดทูปได้สี่หกเก้าลูกปิงปองได้สามห้าหนึ่งกับสองเก้า
ของพี่ชัยนาธใช่ไหมของน้องไปต่อราชบุรีค่ะ
กู้ภัยที่ราชบุรีค่ะเขามีการไปงมร่างของคนที่จมน้ำไป
แต่ปรากฏว่ากลับไปพบกับองค์หล่อพระศิวะ พระแม่อุมาแล้วก็พระพิฆเนศนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของกู้ภัยสว่างราชบุรี
พร้อมกับมูลนิธิสับปราเชน จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ก็เข้าทำการค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำไปกันเป็นชุดแบบนี้เลย
บริเวณริมเขื่อนหาดทรายโพธารามจังหวัดราชบุรี
ซึ่งระหว่างนักประดาน้ำของกู้ภัยทำการลงค้นหาผู้สูญหายเนี่ยค่ะ
เขาไปสัมผัสกับวัสดุบางอย่างที่มันจมอยู่ใต้แม่น้ำเนี่ย
ก็เลยกู้วัตถุดังกล่าวขึ้นมาจากน้ำพบว่าเป็นองค์หล่อพระศิวะพระแม่อุมาแล้วก็พระพิฆเนศ
ซึ่งทำจากเนื้อทองเหลืองนะคะ
ภายหลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างราชบุรีมีการนำองค์หล่อพระศิวะพระแม่อุมาแล้วก็พระพิฆเนศ
ชาวบ้านต้องมาค่ะ มาดูการค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วก็แห่มาดูที่องค์หล่อดังกล่าวด้วยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ส่องหาตัวเลขจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
โดยที่องค์หล่อชาวบ้านพบตัวเลขเนี่ยนะคะเป็นเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งสามห้าแปดห้าแปดแล้วก็สองห้า
ส่องกันใหญ่ชาวบ้านมาดูกันใหญ่เลยขณะที่ญาติของผู้สูญหายใต้น้ำ
ก็มากราบไหว้แล้วก็ขอให้เจอร่างของผู้สูญหายโดยเร็วค่ะ
ต่อมาไม่นานพบเจอร่างผู้สูญหายจริงๆนะคะ อืม ขอได้เลยเหรอคะ
นักประดาน้ำของกู้ภัยสว่างราชบุรีเปิดเผยบอกว่าในระหว่างการค้นหาเนี่ย
มือของเขาไปสัมผัสกับวัตถุสิ่งของบางอย่างซึ่งตอนแรกเนี่ย
เขาไม่รู้ว่ามันคือวัตถุอะไรค่ะก็เลยแจ้งหัวหน้าให้ทราบ
ก่อนที่จะมีคำสั่งบอกว่าอ้าวไปกู้วัตถุดังกล่าวขึ้นมา
ถึงจะรู้ว่าเป็นองค์หล่อพระศิวะพระแม่อุมาแล้วก็พระพิคเนต
สวยด้วย ใช่ คนก็ไป ไปกันใหญ่เลยล่ะทีเนี้ยอืม โอ้สวยด้วยเนาะ อืม
ใช่บางคนบอกว่าเห็นชัดเลย ในต้นไม้เมื่อกี้ที่ข่าวเด็กทารกอะ
ต้นไม้ทุกต้นที่เห็นค่ะเลขเดียวกันหมดเลยค่ะ

เอาไหนเอาเปิดมาที่เอาไหนเด็กในต้นไม้เอา

ต้นไม้เขียนเข้ามาคอมเมนต์มาบอก

ของ จี้น่าจะดูในเฟซบุ๊ก เพจเหรอ

เขาบอกตัวเลขอยู่บนต้นไม้
เขาเห็นตัวเลขบนต้นไม้

ยังมีชีวิตกับต้นที่วางอยู่ตรงนั้น

คนดูเห็นแต่เราไม่เห็น

ช่วงหน้ากลับมาม้าออนภาป่ะ ใช่ไหม

วันนี้พี่ม้าเขาออกมาแถลงข่าวว่าขอโทษพ่อแม่พี่น้องขอโทษที่ทำผิดทำให้ทุกคนผิดหวัง
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยคืออยากให้ฟังทั้งสองฝ่ายอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
เขาบอกก็ยอมรับนะกับผลที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะโพสต์ชี้แจง
แต่คิดว่าน่าจะเงียบไปก่อนนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยกระแสข่าวมีเยอะมากจนไม่รู้จะโต้ตอบยังไง
ขอชี้แจงว่าตัวเองเนี่ยทำการตลาดให้กับโรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลีมานานมาก
ใครเห็นก็เรียกได้ว่าให้เราแนะนำก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราว
เวลาทำอะไรเนี่ยกระมวลสันดารคือต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ
พอใจในสิ่งที่เราจะทำให้เขาแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งพอใจที่สุด
เขาก็ถามว่ากรณีที่ตนเนี่ยรู้จักกับน้องจากผู้จัดการส่วนตัว
เคยบอกว่าเขาหล่อเสียอย่างเดียวจมูกจมูกเนี่ยเขาเรียกว่างุ้มไปนะฮะ
ก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง
เลยให้เข้าไปปรึกษาหมอแล้วก็ไม่ได้มีการนัดหมายอะไรกัน
ก็ไม่ได้มีการติดใจเพราะว่ายังมีคนสนใจอยากไปทำอยู่
วันนี้เขามาแถลงข่าวว่าเรื่องที่ว่าไปทำร้ายเขาไปฟังเสียงพี่ม้ากันฮะ แต่เราก็จะพูดขอโทษตลอดขอโทษจริงๆรู้สึกไม่ดีมากเลยขอโทษมากๆเขาก็พยายามคามดาวน์หน่อยเขาบอกว่า ได้ครับผมเข้าใจ
จะไม่บอกใคร แม้กระทั่ง พี่ธง ซึ่งเป็นผู้จัดการเขาผมก็จะไม่บอก ดิฉันนะไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นก็แค่ยังจับมืออยู่ตลอดเวลาแล้วก็ฟังเขาแค่นั้นจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยมีการแบบเข้าใจประนีประนอมไปหมดแล้วทุกเรื่อง
เขาก็เลยเข้ามาบอกว่าจริงผมมาเคารพแม่มากเลยนะแล้วก็สอนอะไรผมหลายอย่างขอบคุณมากนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามากอดดิฉันเข้ามากอดดิฉัน
ฉันก็บอกขอบคุณมากขอบคุณมากก็นึกว่าทุกอย่างก็สงบลง

ฮะนางแตะ ใช่ อย่าเรียกว่าตบผมว่าเรียกว่าแตะ อย่าเรียกว่าตบ

มือนางใหญ่หรือเปล่าเธอ

นางก็ออกมา ขอโทษ ก็ออกมาขอโทษนะฮะก็คืออายุ แต่ก็แต่ก็ เยอะเลยนะธรรมดาเคยได้ยินแต่เด็กๆขอโทษนะ
โอเค ไปแปดภาษากายน้องนายนภัส
ใช่ก็คือที่น้องนายนพัฒน์มีการออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า
ทางเพจเฟซบุ๊กถอดรหัสภาษากายเนี่ยเขาก็เลยเอาเคสเนี้ย
ลองมาดูซิว่าในระหว่างการสัมภาษณ์ของน้องนายเนี่ยเขามีภาษากายอะไร
แล้วแต่ละอย่างของเขาเนี่ยมันแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรด้วย
รู้กันได้นะพี่นะมีแปดภาษากายของน้องนายมีอะไร
อะลองดูซิยิ้ม เขาบอกว่ารอยยิ้มเนี่ยจะพบได้เสมอเวลาที่รู้สึกว่าเขิน
หรืออายเนี่ยยิ้ม ยิ้มตลอดในการให้สัมภาษณ์นะอ่า
สองหน้าแดง อันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อรู้สึกว่าโกรธหรือว่าอาย อืม
กรณีนี้อาจจะเป็นไออยู่ในนี้อยู่แล้วแน่นอน สามหลบตามองต่ำเห็นไหม อืม
เป็นความรู้สึกว่าไม่มั่นใจประมา สี่ นวดมือเห็นไหมยกมือขึ้นมา
แล้วประสานนวดไปนวดมาเป็นการผ่อนคลายเวลาเครียดหรือว่าตื่นเต้นนะคะ
ห้า เอามือป้องปากไหนดูซิมีตรงไหนเอามือป้องอ่ามือป้องปาก
เป็นลักษณะของการกลั้นหัวเราะนี่ หกเหงื่อออกโอ้โหนี่ซูมขนาดดูไปว่าน้องเหงื่อออกเลยนะ
เป็นอาการที่อยู่ในสภาวะที่รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เจ็ด กระสับกระส่ายอยู่ไม่เป็นสุข
เป็นอาการที่อยู่ในสภาวะตื่นเต้นเช่นกัน และ แปด ยกมือขึ้นเช็ดจ
เมื่อกี้นี้ เป็นอาการที่เจ้าของเพจขออนุญาตไม่วิเคราะห์
หลังจากที่ เขานั้นก็ต้องรอใบเฟิร์นตอบหรือไง พี่หนุ่ม ต้องรอใบเฟิร์น น้องไปงานวันที่สามก็คือวันเสาร์นี้เนาะ วันที่สามน้องก็จะออก
พูดก็เดี๋ยวเราไปดู นะ อืม เอออยากรู้เหมือนกันนะว่า ว่า
น้องใบเขาจะตอบยังไงเนาะ แต่ใบเฟิร์นเป็นคนตอบคำถามตรงไปตรงมา
เขาเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นคนที่ชัดเจน
เขาก็จะตอบชัดเจนใช่ดังนั้นรอฟังเลยเขาชัดเจนแน่นอน
ไม่สูตรทำเพื่อนเนอะ คนเชียร์เยอะ คนเชียร์เยอะมากเลย
ส่งมาอย่างเงี้ยก็มันก็เหมาะสมนะใช่ มันเริ่มจากเพื่อนมา
เป็นแบบว่าเนอะเป็นแฟนนี่คือฟินดีเนอะ แต่แม่แม่มีไหม
เริ่มจากเพื่อนเราเป็นผัวเนี่ย หนูผัวเกิดมายังไม่เคยมีเลย
มีเพราะมีคนคิดถึงแม่แม่นึกออกหรือยังมีคนคิดถึงแม่นะเขาบอกว่าเห็น
เห็นนายกับใบเฟิร์นแล้วคิดถึงแม่เลย นี่มดดำเหรอ เออก็เธอเป็นคนเป็นคนรูปนี้มาหนู
อ๋อเออใช่ใช่ หนุ่มเป็นคนไปหารูปนี้มา แล้วอีแน็กชาลีไปลงอะ ถึงแม่
สิ้นสุดทางเพื่อนไหมล่ะ สิ้นสุดทางผีอะสิไม่ใช่เพื่อน ทำไมแน็กมีรูปอะ
นี่ไงอันนี้ไปค้นมาจากไหนก็ไม่รู้อะ
จำไม่ได้แล้วผมผม เหมือนหรือสองอย่างฉันหนุ่มไม่หนุ่ม
ช่วงที่สมัยชอบขุดรูปอะจำได้ไหม เก่งมาก พี่หนุ่มไปเอามาจากไหน
เห็นไหมแล้วแม่ชอบด่าน้องแน็กน้องแน็กเขารักแม่นะเขาคิดถึงแม่
แต่กูไม่รักมึงนะ ไม่มดดำ

ข่าวจะไม่ไปเกี่ยวอะไรกับฉัน อีบ้า หน้าเหมือนจากวัดโพอะ จริง ยักษ์วัดโพนะ ไม่แล้วแบบตอนนั้นมันเจ็ดแปดปียุคที่แบบ

ตอนนี้เป็นหวานเห็นไหม เป็นสาย เออตอนนี้หวาน
คิ้วคิ้วก็เปลี่ยนแล้วนะคิ้วเปลี่ยนใช่ไหมเพราะสัก
แน็กเกลียดเกลียดจริง
ด่าไงไปแล้ว แล้วมันไม่เขียนด้วยนะเมื่อก่อนเอาจริงๆครับผมโคตรคิดถึงเลย
คนเด็กแต่แบบว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องกันบ่อย
สลาย จริง โถโถ คุณจะไม่เคยได้เห็นรูปนี้จากที่ไหนนะ
หนุ่มเนาะแปดเก้าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเล่น

แล้วฉันไม่สองอย่างคือไปเอารูปมาจากไหน

เวลาเข้าบ้านพี่ต้องค้นหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม

ทองประสมเขาไปรับขวัญน้องพุทธ เออคุณแอนเขาไปรับขวัญน้องพีเจ ลูกของคุณพุทธคุณจุ๋ยน่ารักเห็นไหมล่ะ
ผมเยอะผมเยอะมากเลย
เนี่ยนะฮะคือคุณแอนก็อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ
ทองงเงินเนี่ยในเซฟไปปรากฏว่านางยังมีติดอยู่อีกหนึ่งชิ้น
อยู่ในเซฟนางก็เลยบอกว่าเนี่ย
หลานเอ้ยป้าเอาของมารับขวัญนะ
สมบัติชิ้นนี้มันเป็นชิ้นสุดท้ายที่เราอยู่ในเซฟของป้าแล้ว โอ้รู้ อ๋อเหรอ เออนี่นี่ป้าแอนก็เลยเอา

นี่ลูกเขาแบบ โอ้โหตลอดเวลาเลยนั่งอยู่อะเรา ได้ยินเสียงพี่สองคนตุ้งตั้งตุ้งตั้ง เวลาได้ยินเสียง
จริงป่ะ ออกมาลูกออกมา ตุ้งตั้งตุ้งตั้งตลอดเลย

เดี๋ยวนั่งอยู่เกิดปวดท้องขึ้นมาทำไง

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนขอรบทรงชาตินะครับ
ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา